คือมันเป็นข่าวของผู้หญิงที่เขาเขาทำคอนเทนต์เรื่องกินแปลกๆไปดูเลย

ไม่ใช่ตำปูอะไรอย่างนี้หรอ ซุปไหมลูก ซุปไหม ซุปปู ซุปปู
ซุปค้างคาวดูไงเป็นปูดูหัวดิ

เอาดูแค่ แดงๆแล้วกันมะเขือเทศ ใช้ได้ เอ

เอาที่อ่านแล้วแล้วคุณผู้ชมพอพอฟังได้ดีกว่า

เพราะว่าค้างคาวแถวนี้ไม่มีเชื้อโรคที่ไหนได้ทัวร์ลงเพียบเลย
หมอมาหมอมาเต็ม
คุณหมอธีรวัตรเหมจุธาผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยระบุว่า
เชื้อโรคจากค้างคาวรุนแรงอาจพัฒนาเป็นโรคระบาดได้
แม้ทำสุขแต่มีการสัมผัสก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อ

เบิร์ตแล้วเบิร์ตเอาภาพที่มันไม่น่าดูมาออกอากาศทำไม
เนี่ยกำลังกินข้าวเช้าอยู่เนี่ย
ถ้าคนที่เขาไปดูไปเห็น
แล้วบางคนบอกว่าฉันก็อยากจะลองของแปลกบ้าง

นี่เอามาเตือนเอาอีกคนไหมเอาอีกคนไหม
อันนี้หมอสัตว์เลยหมอล็อต
หมอล็อตเลยนายสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อน
หัวหน้ากลุ่มงานจัดงานสุขภาพ
ขออภัยหัวหน้ากลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

บอกผู้หญิงที่กินเนี่ยควรไปหาหมอนะไปตรวจร่างกาย
เพราะในทางการแพทย์ทุกคนทราบกันดีว่า
ค้างคาวเป็นสัตว์รังโรค
รังโรคคืออะไรอม โรคอะ รังที่จะมีแต่โรคอะ นะแล้วก็อมโรคอะ มีทั้งเชื้อรา โรคเยอะ อ๋อ ค่ะ
เชื้อไวรัสนานาชนิดโดยเชื้อที่อันตรายที่เป็นข่าวระดับโลกอะไร
แล้วก็ผิดกฎหมายด้วยกินค้างคาว
อีโบ ลาเมอร์ซา โควิด สิบเก้าเนี่ยมัน ที่บ้าน เรียก อีเกีย พี่เบิร์ต

ก็มีข่าวเหมือนกันที่นักท่องเที่ยวเข้าไปในโพรง
โพรงต้นไม้และที่มีค้างคาว

หลังจากนั้นออกมาประมาณสักเดือนนึงปอด
ไม่ได้มีส่วนไหนเข้าไปเลยแค่สูดอากาศเข้าไปแบบ

พี่เบิร์ตหนูกินข้าวอยู่ค่ะ

เอามาเตือนนะอย่าไปลอง